ผู้หญิงคนหนึ่งเขาขับรถเก๋งอยู่บนถนนข้างหน้าเป็นกระบะคอกแล้วมีผ้าใบสีฟ้าอยู่ท้ายกระบะ
ไอ้จู่ๆเนี่ยไอ้ผ้าใบอันนั้นอะมันปลิวมาบังหน้ารถ มองไม่เห็นทำยังไงดีพยายามจะประคองรถเข้าข้างทางสุดท้ายตัวเองก็ไปชนรถคันหน้าซะเองครับ อ้าว ยังไงอะ
พยายามชิดซ้ายแต่ด้านซ้ายด้านมีรถอยู่ข้างหน้าไง

สุดท้ายตัวเองก็ต้องมีเรื่องของรถชนอีกเนี่ย

สุดวิสัยจริงนะครับนะก็

หญิงคนนี้ก็เลยเอาคลิปนี้จากกล้องหน้ารถมาลงติ๊กต๊อกเอา
เห็นแล้วว่าเขามีไอ้ผ้าใบสีฟ้าอยู่ท้ายกระบะเขา
แต่เหมือนเขาแบบไม่ได้มัดไม่ได้เก็บ
เหมือนเขาวางเฉยแล้วแหมพัดลมมันปิวอะเนอะ
ลมพัดไอ้ผ้าใบมันก็ปลิวตามลมมามาตกอยู่หน้ารถพอดี
ตอนนั้นตกใจแล้วขับมาคุณจังหวะนั้นหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อย่างที่เราบอกกันนะว่าถ้าเราเบรกปุ๊บข้างหลังชนแน่
เธอก็พยายามชะลอชะลอแล้วพยายามที่จะเอารถเข้าข้างทาง
เธอสติดีคือเปิดไฟฉุกเฉินก่อนชะลอปุ๊บเบี่ยงเข้าซ้ายแต่มันไม่ทัน
ไงเขามองไม่เห็นข้างหน้ามีกระบะอยู่ก็ชนท้ายกระบะเข้าไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงของวันที่ยี่สิบหก
สิงหาคมบนถนนพุทธสาครฝั่งขาเข้าสมุทรสาครนะครับทีมข่าวก็สอบถามไป
ยังหญิงสาวคนขับรถเจ้าของคลิปคุณมนสิชาครับนะเธอบอกว่าตอน
เนี้ยยังเก็บผ้าใบอยู่เลย หาเจ้าของ คือตอนที่เกิดเหตุอะไม่กล้า
จอดจริงจริงพยายามจะเบี่ยงแล้วนะฮะแล้วก็พยายามที่ชะโงกดูคือ
มันมีช่องอยู่นิดนึงก็พยายามชะโงกดูนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็เบี่ยงไป
แล้วก็ไปชนกับรถกระบะนะฮะแต่กระบะที่ถูกชนท้ายเนี่ยเขาวิ่งออกจาก
มาพอดีพอดีก็เลยมองไม่เห็นก็เลยชนเข้าไปนะหลังจากโพสต์คลิปไป
ไม่นานคนขับรถกระบะที่เป็นกระบะคอกเจ้าของผ้าใบอะ
ติดต่อมาแล้วขอโทษแล้วก็ยินดีจะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
เดี๋ยววันอังคารที่จะถึงเนี้ยเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพัก
เขาก็ไม่ได้หนีเขาก็ขอโทษที่เขาไม่ได้แบบเก็บผ้าใบให้เรียบร้อย
นอกจากนอกจากขอโทษแล้วขอครั้งหน้าอย่าทำอีกแล้วกันเนอะ
อันนี้เหมือนแบบส่งของเสร็จปุ๊บไม่ได้เก็บผ้าใบแบบมัดดี
ก็เลยแบบปิวออกมา มันอาจจะทำให้คนอื่นเขาสูญเสียถึงชีวิตได้นะคะ